ถึงเทศกาลวันแม่แล้วนะคะเราก็เลยขอนำเสนอคุณแม่ยืนหนึ่ง
คุณแม่สวยแซ่บคุณแม่ที่แบบว่าต้านอายุค่ะ
Number one ถูกต้อง ว่าแล้วนะคะขอเริ่มกันที่คนนี้นะคะ เออ เรื่องจริง
แม่ปิ่นเกดมณี สวยจริงแซ่บจริง
ค่ะดูหน้าจอเลยสดร้อนเนี่ย
คอลัมป์มาลัยไทยรัฐของเราแม่ปิ่นมาในลุค
หรือว่าตัดผมม็อบสั้นนะคะยิ่งดูเด็กลงไปอีกนะคะ
ซึ่งความแม่ปิ่นนั้นมีความแซ่บแบบเท่
กับรอยสักแบบมินิมอลนะคะเป็นตัวหนังสือ

แล้วก็ที่แขนด้านซ้ายค่ะลูกหนี้ของแม่ปิ่นก็คือเอาไปเลยค่ะ
คะแนนเต็มร้อยจนหลายคนแซวนะคะว่าต้องเรียกว่าพี่สาวแล้วมั้ง
ออกมาแล้วกระแสตอบรับดีก็ชื่นใจมันไปเลยจ้ะ
มันเลิศตรงนี้แม่ต่อกันที่คุณแม่สุดแซ่บอีกคนของพศนี้นะจ๊ะ
แม่แอนซีเรียมโอ้โหขึ้นภาพเป็นยังไงล่ะร้องว้าวกันไปเลย
ตัวมัมตัวมันดาของจริงจากพี่แอนเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรูปร่างของตัวเองแบบดีมาก
ดีเวอร์เวอร์โพสต์ท่าไหนก็ได้ใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นแซ่บในวัยห้าสิบสองปี
คุณห้าสิบสองปีแจ๊กกะลีนเนี่ยโอ้โหหยิบทีนี่เนื้อติดมือแล้วนะ
มแล้วเริ่มแล้ว แม่ไม่ใช่ทิชชู่ เออนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่แอนบอกว่าตั้งใจคงสภาพคงรูปร่างแบบนี้ของสาววัยห้าสิบอัพเอาไว้
เริ่มการจากชนะใจตัวเองก่อนเลยจ้ะต้องไม่ละเลยร่างกายของตัวเองออกกำลังกายต้องมาเป็นที่หนึ่ง number one
และต้องพยายามทำตัวเองให้มีความสุขส่วนเรื่องการใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปนั้นพี่แอนบอกว่าอุ๊ยพี่ก็ใส่มาตั้งแต่สาวๆแล้วนะ
บอกเลยนะคะว่านี่ แม่ดี้เนี่ยเพิ่งจะได้รับเบี้ยผู้สูงวัยในปีนี้
นั่นหมายความว่าแม่ดี้หกสิบแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นแม่ดี้ออกกำลังกายแล้วอยากจะเปลี่ยนชุดมาออกกำลังกายบ้าง
แต่แค่เดินสามเก้าดิฉันก็เหนื่อยแล้วอะค่ะ
คือไม่น่าเชื่อนะว่าปีนี้แม่ดี้จะได้รับเบี้ยผู้สูงวัยอย่างเป็นทางการแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมดูเอาสิแต่ละชุดของแม่โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำ
หรือจะเป็นบิกินี่วันพีชแบบวาวแม่ที่เอาอยู่หมด

เหรอคือคนอายุหกสิบดิฉันไม่อยากจะเชื่อ
ดีมาก แล้วอินเนอร์เขาคือแบบที่หนึ่งอะมั่นใจไปเลยมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง
เพราะแม่ดี้เขามีคติที่ว่าเป็นรุ่นใหญ่ทำไมต้องแก่
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้เลยเสิร์ฟความสับแบบรายวันไปเลย
ที่ฉันเข้าไปดูในโซเชียลของเมดดี้นะทุกวันเลยก็จะได้รับแรงบันดาลใจดี
อยากจะลุกมาออกกำลังกายพอลุกขึ้นมาแล้วก็นอนลงไปต่อ

ตื่นขึ้นมาก่อนตื่นขึ้นมาก่อน แม่เขามีความสุขไง